เป็นความบังเอิญที่เกิดขึ้นสองแบบสองเหตุการณ์
เรื่องแรกก่อนเป็นหญิงสาวเจ้าของรถป้ายแดง
จอดรถซื้อของในห้างสรรพสินค้า
แต่พอกลับมาที่รถของตัวเธอเอง
ต้องตกใจเมื่อเจอแบบนี้
นี่อะไรอะทำไมมันเลอะไปแบบนี้คะ

ไม่ใช่ไปแต่งแต้มเติมลายให้เป็นสีลายเส้นสีดำแบบนี้

นี่แหละครับภาพรถสีขาวเปื้อนไปด้วยสีน้ำมัน

นำมาโพสต์ในเฟซบุ๊คพร้อมระบุข้อความว่า
ใครเห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น

หรือมันมีรถเหยียบกระป๋องสีกระเด็นใส่
ใครเห็นเหตุการณ์ช่วยแจ้งกลับมาทีค่ะ

ผู้สิทธิ์ข่าวเดินทางไปตรวจสอบพื้นที่
ก็พบว่าพบกับนางสาวรัตนาแหลมหลักเจ้าของเฟซบุ๊ก
และเธอยังเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ
อยู่ภายในห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับ

มาจอดที่ลานจอดรถของห้างทุกวัน
มีเพื่อนมาบอกว่ารถที่เธอจอดไว้
ถูกสาดสีดำเลอะทั้งคัน

แต่ดูที่รถก็เห็นว่ารถเลอะ
แต่มองขึ้นไปเป็นเพดานบนที่ต่างมันเลอะหมดเลย
และท้ายที่สุดก็ไปเจอเจ้าตัวนี้คุณ

ถังสีบุบบี้วางทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้านะครับ

และจุดที่เธอจอดไม่มีกล้องวงจรปิดติดไว้ซะด้วย
แต่เมื่อให้ทางห้างตรวจสอบ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด

ใครที่เห็นเหตุการณ์อะไรอย่างไรบ้าง
พบว่าเป็นอุบัติเหตุครับ
ที่มีการทาสีฟุตบาทอยู่
และช่างวางลืมถังสีไว้

แล้วก็มีรถคันหนึ่งขับมา

จนสีในถังกระเด็นมาใส่รถของเธอ

ก็กระเด็นมาโดนรถอะค่ะ น้องมาทาสีฟุตบาทค่ะ ค่ะ แล้วคือเราก็ตกใจนะคะว่าออกมารถเราคือสภาพก็คือมันทั้งคันเลยค่ะพี่ก็คือตอนนี้ก็คือก็ต้องเข้าศูนย์ก็เปลี่ยนเป็นเดือนนะคะ ทำสีใหม่รอบคันค่ะ ที่โพสต์ก็คือต้องการอยากรู้เหตุการณ์เพราะตรงนี้ไม่มีกล้องเลยค่ะก็อยากรู้ว่าเหตุ อ๋อ
นะครับก็หลังจากทางห้าง
ทราบเรื่องแล้วว่าเป็นสีทาฟุตปาดนะครับ

จึงขอรับผิดชอบค่าเสียหาย
ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ

ก็ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับไว้ได้
แต่ไม่เป็นไรทางห้างบอกเดี๋ยวทางห้างดำเนินการเองนะครับ ยังอยู่กับอีกหนึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์
เกี่ยวกับรถยนต์และก็ความบังเอิญภาพกล้องวงจรปิดขณะที่ชายคนหนึ่งขับรถมาจอด

เพื่อไปซื้อของในร้านค้าฝั่งตรงข้าม

ก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปดันท้ายรถ

รถมันก็เข้ามาชนแล้วนะครับ
ส่วนผู้หญิงสองคนที่ยืนอยู่หน้าร้านค้า
โอ้โหวิ่งหนีกันออกมาได้ทันแหละครับ
ผู้โพสต์ตั้งชื่อคลิปนี้ว่า

ตามมารับเจ้าของเองถึงที่

แหมเจ้าของรถสบายเชียวนะ

แต่อยู่รถมันถอยมาได้ยังไงคุณ

หรือใส่เกียร์ถอยหลังไว้

ไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอหาคำตอบนะคะ